หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันไม่มีทางจะเกิดขึ้นที่จะมีการหยิบเรื่องนี้มาพูดใช่ไหมคะ
คือมันยังมีเรื่องอื่นอีกเยอะฮะ
แล้วก็หนึ่งหนึ่งสองปัญหาไม่ได้มีอะไรที่จะต้องถึงขนาดที่จะต้องไปไปหยิบขึ้นมา
เพื่อจะพินาอะไรไปปรับปรุงโทษ
ก็ที่จริงโทษสามปีถึงสิบห้าปี
ก็ไปเทียบกับอย่างอื่นแล้วมันก็อธิบายได้
แล้วก็ไม่ใช่หมายความว่าจะต้องสิบห้าปีนะฮะ
ก็อยู่ในดุลพินิษฐ์ของของผู้พิพากษา
ซึ่งมีสามสารซึ่งท่านก็จะชั่งน้ำหนักถึงความผิดว่าถึงขนาดไหนนะฮะ
ดังนั้นมันก็มีกลไกอื่นที่จะใช้ในการที่จะยืดหยุ่นในเรื่องเกี่ยวกับโทษนะฮะ
ไม่ใช่จำเป็นต้องไปแก้โดยตรงตรงนั้นก็ได้นะฮะ
เพราะว่าผู้พักษาก็ใช้ดุลมินิษฐ์ได้แล้วก็ส่วนเรื่องข้อกล่าวหาว่า
ดูหมินต้องหมินอะไรต่างมันก็ชัดเจนอยู่แล้วถ้าทำเรื่องนี้อะนะครับ
เพราะว่ามาตราหกนะฮะซึ่งเป็นหลักการของความมั่นคงของประเทศนะครับ
อยู่ในรัฐมนุนมาตราหกดังนั้นเมื่อ
ไม่ไม่ต้องไปแก้แล้วก็ที่สำคัญ ก็คือ
เนื่องจากเป็นความมั่นคงผู้ที่จะไปกระทำผิดเรื่องนี้ต่างหากนะฮะ
ควรจะศึกษาให้ดีนะฮะศึกษาให้ดีเสร็จแล้วก็อย่าไปกระทำ
เท่านั้นเองนะฮะมีวิธีการที่จะพูดในเรื่องนี้โดยที่ไม่ผิด
ก็มีแต่อันนี้จงใจไปพูดให้ให้เข้าองค์ประกอบความผิด

เดี๋ยวกลับมาที่อาจารย์อีกรอบนึงค่ะทนายกฤษดางค่ะ
คือจริงที่ถามแบบนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราสักช่วงสิบปีที่ผ่านมา
ก็มีคนพยายามจะพูดถึงเรื่องของการแก้ไขกฎหมายคือยังมีอยู่นะคะ
แต่ว่าแก้ไขกฎหมายเท่านั้นเองจะเรื่องโทษเรื่องของการแบ่งลักษณะบุคคล
คืออันนี้มันเป็นประเด็นในวงการกฎหมาย
เราก็เนื่องจากเราไม่ได้อยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติที่ในการแก้ไขอะไรนะ
แต่ถ้าถามในแวดวงคนคนที่ทำงานกับผมก็แล้วกัน
เพราะพูดไปนักกฎหมายทนายอื่นเขาจะไม่ยอมรับ
คือผมว่ากฎหมายนี้มันก็เป็นกฎหมายที่มีปัญหา เพราะว่ามันมันไม่ชัดเจน แล้วก็ มันเอาหลักคือพูดพูดง่ายๆก็คือว่า
ผลของมันเนี่ย มีการลงโทษที่สูงเกินไป ไม่สมดุลกับสิ่งที่สิ่งที่กฎหมายอื่นบรรยัติไว้ใช่ไหมฮะเหมือน
การจะเขียนกฎหมายสักฉบับหนึ่งไม่ใช่อยากจะแก้ก็แก้

หนึ่งเป็นความผิดหรือเปล่าสมควรจะมีไหม

เพราะหลักของเราคือเป็นเรื่องของการให้แก้ไขไม่ใช่การแก้แค้น
ถ้าถามผมผมคิดว่าเป็นกฎหมายที่ต้องแก้ไขแหละ
เพียงแต่ว่าทางผู้มีอำนาจจะยกไปแก้ไขหรือเปล่าไม่ใช่หน้าที่ของผม
เพียงแต่ผมมีความรู้สึกในฐานะที่ใช้อยู่เนี่ย
ผมมีความรู้สึกเลยว่า มักจะถูกนำมาใช้สำหรับกรณี บังคับคู่แข่งทางการเมือง
หรือคู่ที่มีความเห็นแตกต่างกันทางการเมือง
คือถ้ามันง่ายขนาดที่ที่คนพูดว่าคุณทำผิดก็ผิด เหมือนกับว่าเมื่อกี้พูดว่าถ้าทำก็ไม่ต้องกลัวอะไรเงี้ยนะ
ผมก็อยากจะตอบได้ว่าในฐานะที่รู้จักเด็กพวกนี้ นี่พูดถึงเฉพาะนักศึกษาเนี่ยนะ
เขาไม่กลัวหรอก เพราะการตัดสินใจจะไปเปลี่ยนแปลงประเทศเนี่ยเขาก็ต้องคิดอยู่แล้ว ว่า เขาต้องเจอปัญหาอะไร
แต่สิ่งที่เรามาพูดกันว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเป็นเรื่องที่พูดกันเพื่อที่อธิบายว่า เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ
ไม่ได้พูดถึงเรื่องเขากลัวแต่พวกเขาไม่ได้คิดอย่างนั้น
เหมือนผม ผมรับคดีมาคดีหนึ่ง คดีพูดง่ายว่า ในในคดีที่ที่เกิดขึ้นเนี่ย ดูจากข้อกล่าวหาของตำรวจแล้ว
ก็คือพูดง่ายคือสิบข้อของของเด็กที่ประกาศที่ธรรมศาสตร์ ค่ะ
ผมมานั่งอ่านทั้งวันเพื่อที่จะเขียนคำให้การหรืออะไรหรือนั่นนะผมรู้สึกว่าสิบข้อที่เขาเรียกร้องให้มีการปฏิรูปเนี่ย
มันไม่ได้ผิดมาตราร้อยสิบสองนะเพราะฉะนั้นปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าแก้อย่างเดียวนะ ค่ะ
เราไม่แน่ใจว่าจะได้คุยเรื่องนี้กันอีกไหมอาจารย์
ถ้าสมมุตินะคะถ้าสมมุติมีเสียงในเชิงวิชาการในเชิงหลักการ
คิดว่าเอ๊ะสภาควรหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาทบทวน

แต่ว่าแค่ปรับปรุงเพื่อการใช้งานที่ดีกว่า

ก็ไม่ยังไม่สมควรในช่วงนี้
มาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นมีจุดที่ ชัดเจนอยู่แล้ว

ผมว่าเรื่องประกาศสิบข้อนั้นอาจจะไม่ชัด
แต่เรื่องกรณีโรคบอลลูนมั่งนะ
การพูดอะไรต่างการไปกระทำวันที่สิบเจ็ดสิบ
มันไม่ต้องสงสัยเลยฮะมันชัดอยู่แล้วนะฮะชัดอยู่แล้วนะฮะ

แต่กระบวนการยุติธรรมก็ยังมีก็ต่อสู้กันไป
แต่อย่าไปใช้วิธีบอกให้ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองนะเพราะว่าตัวเองผิดอย่าง
ถ้าไปคิดอย่างนี้นะฮะอย่าไปทำเลยฮะไอ้เรื่องที่จะไปเปลี่ยนแปลงประเทศนะ
ค่ะอาจารย์หมดเวลาขออภัยค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราจะติดตามในประเด็นนี้กันต่อ
สะดวกที่จะพูดผ่านสื่อได้เยอะนักนะคะ

เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องพูดในวงวิชาการจริง

ขอบคุณทั้งทนายกฤษฎางแล้วก็ขอบคุณคุณภัยบูลค่ะ